แต่ย้ำว่านี่คือเรื่องจริงนะฮะเดือดที่อายุทยาเลยนะครับ
ศึกระหว่างสองค่ายคุณค่ายพันล้านกับค่ายอโยธยา
นี่คือศึกโรงน้ำแข็งสองโรงนะฮะ
ขับรถพุ่งขวางกันลงมาแล้วเปิดฉากไล่ยิงกัน
ต่อหน้าต่อตาประชาชนแถวนั้นให้คุณผู้ชมไปดูคลิประทึกนี้กันนะครับ

คุณมิ้วเห็นไหมฮะเขาไม่ได้ปิดถนนเพื่อถ่ายหนังนะ
คือดูอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมายเลยจริงค่ะ
ใช่ฮะเห็นรถกระบะขาวไหมฮะวิ่งสวนเลนเข้ามา
แล้วก็มาขวางทางฮัมเมอร์แดงเนี่ยนะฮะสุดท้ายไล่ยิงกันนะครับ
คลิปจากกล้องวงจรปิดเห็นเหตุการณ์เลยฮะ
เหตุกราดยิงถล่มกันที่กลางถนนนะครับ
ซึ่งเป็นของโรงน้ำแข็งอโยธยา
ขับรถพุ่งข้ามเลนมาอีกฝากถนนนะครับ
แล้วก็พุ่งชนรถฮัมเมอร์คันสีแดง
ซึ่งเป็นรถของโรงน้ำแข็งคู่อริโรงน้ำแข็งพันล้าน
คุณผู้ชมจำชื่อของสองโรงน้ำแข็งนี้ให้ดีนะ
จากนั้นได้มีการเปิดศึกยิงใส่กันกลางถนน
ก่อนที่คนงานโรงน้ำแข็งเปิดประตูวิ่งหนีตายกันออกมาครับ
จากนั้นมีรถตู้คันสีดำนี่คันสีดำเป็นของใคร
เป็นรถของกำนันและฝ่ายปกครองขับตามหลังมาฮะ
เขาขับมาไม่ได้มาร่วมเหตุประทะนะ ค่ะ

เพราะว่ากำนันต้องมาระงับเหตุทะเลาะวิวาสของศึกโรงน้ำแข็งทั้งสองฝั่ง
แต่ว่าทางรถฮัมเมอร์สีแดงเห็นไหมฮะ
สักพักหนึ่งจะเห็นขับเบียดและขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
เหตุการณ์ประทึกนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บกันสามรายนะครับ

ไปดูวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะฮะ

หลังจากที่รถฮัมเมอร์สีแดงขับหลบหนีไปมันเกิดอะไรขึ้น
กล้องวงจรปิดมุมนี้จะเห็นรถกระบะคันสีดำ

อยู่ขอบด้านซ้ายของจอเนี่ยนะครับ
ซึ่งก็คาดว่าเป็นรถของฝั่งโรงน้ำแข็งพันล้าน
แต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองสกัดจับกลุ่มเอาไว้ได้นะครับ
ต้องย้อนไปอีกนิดหนึ่งคุณอย่าเพิ่งงงนะ
มันจะมีหลายคลิปหลายเหตุการณ์มันต้องย้อนกันนะฮะ

มีคลิปเหตุการณ์ที่ถ่ายจากภายในรถ
โดยมีกลุ่มคนใส่เสื้อสีแดง
นี่ครับนี่คนในรถเนี่ยเขาไม่เกี่ยวอะไรนะเขาก็ถ่ายไว้นะฮะ
เห็นไหมฮะกลุ่มคนใส่เสื้อสีแดงส้มเนี่ยนะครับ
เป็นฝั่งโรงน้ำแข็งอโยธยาจำนวนกว่าสิบคน
ปิดล้อมรถของโรงน้ำแข็งฝั่งพันล้านเอาไว้
แล้วก็นำรถกระบะส่งน้ำแข็งปิดล้อมหน้าล้อมหลัง
ทำให้คนขับรถโรงน้ำแข็งฝั่งพันล้านเนี่ยที่อยู่ในรถเนี่ยนะฮะ
ต้องโทรตามสมัครพักพวกให้เข้ามาสมทบช่วยเหลือ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดก่อนที่จะมีคลิปการไล่ยิงกันกลางถนน

ค่ะคนที่อยู่ในรถเขาก็กลัวนะ

เขานั่งในรถแล้วอะไรเนี่ยรอบรถเขาไปหมดเนี่ย
ก็ต้องถ่ายไว้เป็นหลักฐานดูจังหวะการล้อมรถตรงนี้หน่อยครับ
ต่อต่อรถต่อรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันยังไม่ออกข้างหลัง
ก็นั่นแหละตามรถนี่ที่พุ่งหนีออก

ถูกปิดหน้าปิดหลังแบบนี้รอจังหวะหนีนะครับ
เอาล่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอุกอาจมากนะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่จุดเกิดเหตุครับ
ใกล้กับปากซอยอโยธยาหนึ่งทับสิบแปดนะฮะ
เป็นซอยโรงน้ำแข็งอโยธยา

ไม่ได้ถือปืนมาขู่กันเล่นนะฮะ
ชาวบ้านพูดถึงเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นนะครับ

ป้าพรบอกโอ้โหป้ายังใจเต้นไม่หายเลย

ได้ยินเสียงรถชนกันโครมดังสนั่นกลางถนนเลย
ตอนนั้นป้าก็วิ่งไปดูนะนึกว่าเป็นอุบัติเหตุธรรมดา
วิ่งไปไม่กี่วินาทีเนี่ยโอ้โหได้ยินเสียงปืนดังรัว
บอกไม่ใช่แล้วไม่ใช่อุบัติเหตุแล้ว

ป้าก็เลยรีบวิ่งหนีตายเข้าบ้านอย่างรวดเร็วไม่กล้าดูแล้วนะครับ
ตอนแรกคิดว่าเจ้าหน้าที่ไล่จับแก๊งค้ายาเสพติด
ไม่คิดว่าจะเป็นศึกระหว่างโรงน้ำแข็งทะเลาะวิวาดกันนะครับ
เรื่องนี้ผู้ใหญ่ว่าไงฮะ
ไม่ได้ผู้ใหญ่ที่ไหนนะคุณผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านหมู่สามตะบนเกาะเรียนผู้นำชุมชน
ผู้ใหญ่พิศนุแก้วกระจ่างบอกว่าปมเหตุเหรอ?
เบื้องต้นพบว่าโรงน้ำแข็งทั้งสองแห่ง

จากประเด็นส่งน้ำแข็งทับเส้นทางกันก็เป็นเรื่องแล้วฮะ
โดยโรงน้ำแข็งพันล้านมีพื้นที่อยู่ที่อำเภออุทัย
แต่ว่าค่ายพันล้านเพิ่งจะมาเปิดกิจการได้หนึ่งเดือน
ส่วนเจ้าของพื้นที่ก็คือฝั่งโรงน้ำแข็งอโยธยานะฮะ
เขาส่งน้ำแข็งในพื้นที่เมืองและพื้นที่ใกล้เคียงมาห้าปีแล้ว

ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองฝ่ายได้มีเรื่องกระทบกระทั่งกันมาแล้ว
โดยมีการโพสต์ท้าทายกันสุดท้ายเกิดเรื่องจนได้ฮะ พอดีจังหวะมันเนี้ยมันมีเหตุที่วิ

ศึกสองค่ายสองฝั่งนี้นะฮะอยู่ร่วมกันในพื้นที่
ต้องส่งน้ำแข็งกันเยอะใจเย็นให้เหมือนน้ำแข็งกันหน่อย
ค่ะโรงน้ำแข็งเจ้าถิ่นกับโรงน้ำแข็งเจ้าใหม่
ทะเลาะกันแต่การกราดยิงในพื้นที่ชุมชนพื้นที่สาธารณะ
พี่บุ๊คทำได้ยังไงได้ไปโดนคนอื่น
ที่เขาไม่รู้เรื่องเขาเดือดร้อนอะนะคะ